เปิดประตูเข้ามาในบ้านมาขอตังค์แม่

พอแม่ไม่ให้ทำลายข้าวของ
เอาขวดเบียนมาเครื่องลงพื้นแตกระจายแบบนี้ค่ะ
ครับ ขอตังค์หน่อย ไปหาเล่นไพ่ แม่ไม่มีตังค์ แม่เอาไปจากที่ไหน แม่ไปดูเขาเล่น เบียนจะเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้นะ แม่มีตังค์ที่ไหน เร็วเร็วเร็วเร็ว

ไว้นะ แม่ไม่มีตังค์น้องไปเรียนช้าแม่ แล้วยังไงอะ

รู้ป่ะนะว่าผมเป็นใครเนี่ย
เขาอะ เอ้า ไม่เอา
แล้วกูไม่เอาแล้ว เดี๋ยวมึงเจอ

น่ากลัวนะฮะ ใช่แล้วมีการบอกว่าก็ไม่ใช่บ้านกูกูจะเผาเลย
โอ้โหเพื่อนบ้านแบบนี้ไม่ไหวจริงค่ะ
แล้วลูกสาวบ้านนี้นะเขาขอความช่วยเหลือเลยผ่านทางเพจ
ผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนบ้านไม่อยากจะเรียกว่าเพื่อนบ้านเลยหลอน
หอนกัญชาแล้วก็มาขอตังค์แม่
พอไม่ได้อารวาสทำลายข้าวของในบ้าน
เมื่อกี้เห็นเอาขวดเบียร์มาเครื่องใช่ไหม ครับ
คือเขาเข้ามาแบบเข้ามาเอง
แล้วหลังจากนั้นพอเจ้าของบ้านปฏิเสธไม่มีตังค์ให้
หลังจากที่เขาขอตังค์นะเขาโมโหไง
เขาชื่อเบียร์แล้วก็หยิบขวดเบียร์ปลาลงพื้นจนมันแตกอะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันน่ากลัวคือเมื่อกี้เขาไปเอาอะไรอะสเปรย์อะ
สเปรย์พ่นสีแล้วเหมือนกันจุดไฟแชคเผาขวดสเปรย์

ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น สิบสาม ธันวาที่ผ่านมาค่ะ

กลัวว่าอยู่วันดีคืนดีจะคุ้มคลั่งจังหวะนี้
เมื่อกี้จุดไฟไปรอบหนึ่งนะเมื่อกี้พ่นอีกทีกะจะ

แล้วจังหวะแบบนี้ยืนห่างกันอยู่สักเมตรนึงได้อะ
กลัวนะถ้าเกิดจุดไฟแล้วแบบปลาเข้ามาพุ่งใส่หน้าเขา
ไฟลุกท่วมนี่ก็โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่อีกค่ะ
หลังจากนี้เขาจะมาหาเรื่องอีกไหม
ชาวเน็ตบอกไงว่าเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ

กติเสพกัญชาก็จะนอนหลับฝันดี
แต่ทำไมนี่มาราวีกับเพื่อนบ้านแบบนี้

ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านอย่างนี้เอากุญแจที่มาล็อกเถอะ

เดี๋ยวใครก็ไม่รู้เข้ามาเปิดประตูบ้านเข้ามาได้ไง
ไม่แต่มันอยู่แบบไม่มีความสุขไงคุณนะ
ถ้าเจอเพื่อนบ้านที่เมายาแบบนี้แล้วมาอารวาสนะครับ

เรื่องนี้ก็ต้องรอนะให้ทางตำรวจลงพื้นที่กันก่อนนะครับ